รวมทั้งก็ยังแต่งเพลงอยู่ถ้าเกิดมีคนประสงค์ที่จะให้แต่งให้
คือถ้าไม่สั่งก็ไม่ทำ ไอ้
อยู่ๆจะมานั่งแต่งลอยๆเฉยๆไม่ค่อยไม่ค่อยทำ
แล้วก็อยู่ใกล้น้ำตกแต่งเพลงอะไรนี้ไม่เคย
เพราะไปไปเที่ยวน้ำตกทะเล กินเหล้าดีกว่า
ไม่เคย ขนาดอย่างที่บอกไงขนาดแต่งเพลงไปเป็นร้อยเพลงแล้วยังไม่นึกว่าตัวเองเป็นนักแต่งเพลงเลย
คือว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นทำอีก ฉันจะต้องเป็นอะไร มากกว่านี้หรือเปล่า
ตอนนั้นยังคิดว่าเป็นตอนนี้แต่งเพลง ช่วงชีวิตนี้แต่งเพลง
ถ้าช่วงชีวิตต่อไป ไอ้การแต่งเพลงมัน หมดเขตแล้วเนี่ยเออมันจะเป็นนักอะไรอีก
แล้วเราก็มองหาโอกาสว่ามันทำอะไรได้อีกบ้าง เออแต่ไม่ได้แบบฝันให้ไกลไปให้ถึง
เป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับมอตโต้นี้เท่าไหร่ ของของพี่จะเป็นฝันใกล้ๆก่อนไปให้ถึง
การฝันฝันให้ไกลไปให้ถึงเนี่ยมันเหมือนอยากโดดจากตรงนี้ไปสู่ตรงนี้เลย อย่างรวดเร็ว
แต่ถ้าโดดไม่ถึงแล้วมันอยู่แค่นี้เป็นไง ตกที่เดิม แต่ถ้าแบบเออแค่นี้หน่อย อะโดดปุ๊บอ้าวพอมีแรงไหวเอาค่อยๆไป มีแรงไหว
สำหรับความเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ไม่เคยพูดเรื่องการเมือง แต่พูดเรื่องบ้านเมือง
บางเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเอ้ยถ้าเห็นแล้ว ชี้หน่อยได้ไหม ให้ไฟดับซึ่งคนอื่นก็ทำกันไง
แต่ทีนี้เนี่ยบ้านเมืองมันก็มีอะไรบางอย่างที่เสียดสีอยู่กับจะเชิงว่าการเมืองก็ได้
หลายๆเรื่องแม้กระทั่งเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องของเราเราโดนลูกหลงเช่น ต่างชาติเขาทะเลาะกัน
แล้วมีเฉลยสักคนหนึ่งมาตกอยู่ในเมืองไทยทำไม ประเทศไทยจะต้องโดนลูกหลงอะไรไปด้วย
ไอ้แบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าไอ้นี่คือเอ่อ สายไฟมันรั่ว เราก็จะพูดเฮ้ยทำไม สายไฟมันรั่วช่วยกันซ่อมอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็กลายเป็นประเด็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ซึ่งมันเป็นประเด็นหลังจากที่ คน อาจจะเริ่มเชื่อว่า
พี่เขียนเป็นเรื่องการเมือง ซึ่งมันไม่ถ้าไปอ่านจริงๆไม่แทบจะไม่เกี่ยวเลยเป็นเรื่องของบ้านเมือง
ทีแรกก็ไม่รู้ ก็เล่นไปตามที่เขาเล่นกันนั่นแหละไอ้เราก็เขียนไปตามแบบที่เราเขียน
แบบว่าเออไปเห็นอะไรมาก็มาเล่า ก็เป็นมานี้มาสิบปี อยู่มาวันหนึ่งพบว่ามีคนมาเป็นเพื่อน ห้าพันแล้ว
แล้วก็ให้มีติดตามได้เขาก็ปล่อยให้ติดตาม แล้วก็มาค้นพบตัวเองว่าอยู่มาวันหนึ่งเขียนอะไรไปแล้ว
มันย้อนกลับมาหาตัวเอง มันมีคนแชร์ไปตรงนั้น เอ๊ะ เราเขียนของเราอยู่ที่บ้านของเรา เราก็งงๆ
ก็ไม่ได้ยังไงก็คือก็เขียนไปตามที่คิด ตามที่รู้สึกบางทีเบาบ้างบางทีตามอารมณ์บ้าง
อะไรก็เป็นเรื่อง ที่เหมือนเราก็รู้สึกว่ามันก็มันก็ บางทีไปเห็นคนนั้นคนนี้บางทีเขาดังกว่าเราด้วย
บางทีเขาก็พูดเรื่องเรื่องเดียวกับเราอะเขาไม่เขาไม่ไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรขนาดแค่พูดคำว่าอ้าวคำเดียวยังยังเป็นเลย
คือ ก็แต่มันก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วยังไงก็ก็เป็น สิทธิหรือเป็นความเห็น ที่เราจะเขียนได้ ค่ะ
อันที่ไม่ให้ผิดกติกาสังคม นะและเป็นความเห็นส่วนตัวมีคนเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้าง
ด่าพ่อล่อแม่บ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร
แม่ประไพกับทิดเอิบมายังไงครับพี่?
เริ่มมาจาก วิธีการเขียนคือ ไม่อยากเขียนแบบลอยๆอยากเขียนเหมือนคุยกับเพื่อน
แม่เอ้ยเจริญเถอะนะ ทำอย่างนี้มันก็ได้บุญอะไรอย่างเงี้ย
พูดภาษาเหมือนคนบ้านนอก หรือคนสมัยในยุค คนนิกรกิมหงวนอะไรอย่างเงี้ยนะ
แม่เอ้ยมีแม่เยอะแม่ตอนแรกแม่ประภัยแม่ ท้องมากแม่ ประยงพ่อทิศเอิบท่านเจ้าคุณนั่น
จานั่นจานี่อะไรอย่างเงี้ยมีตัวละครเยอะว่าเอาไว้เอาไว้คุยกันเหมือน
คือมันมีตัวละครปุ๊บมันจะคุยแบบ ภาษามันจะนุ่มนวลกว่าอยู่ๆก็จะมาประกาศอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขียนแบบเป็นสไตล์ว่าเราจะเขียนเขียนแบบนี้แล้วมันก็เขียนมาเรื่อยๆจนกระทั่งแม่ประไพก็จะเริ่มหายหายไปบ้าง ครับ
เพราะว่าแม่ประภัยก็เริ่ม เจ็บๆร้อนๆเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไรมันเป็นวิธีการเขียนชนิดหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้เป็นตัวละครจากไหนเป็นชื่อสมมุติ
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยฮะเรื่องเกี่ยวกับที่เราแสดงความคิดเห็นพี่ได้ติดตามเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นไหมอ๋อ
พูดตรงๆไม่ได้ติดตาม ก็คือว่า เราเขียนไปแล้ว ก็ได้พูดไปแล้วในสิ่งที่เราอยากจะพูดนะ
ใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่แต่ว่าอย่ามาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ค่ะ
มีเมตตาต่อกันหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็แล้วแต่ เพราะว่าทุกคนใน ในโซเชียลมีเดียเนี่ย
ทุกคนก็เป็นนักข่าวหมดอะ ทุกคนเป็นบรรณาธิการ ทุกคนเป็น สื่อมวลชนหมด
แล้วแต่ใครจะคิดยังไงต่อไปซึ่งเอาที่สบายใจกันแล้วกันมันห้ามไม่ได้แล้วน้ำ
แม่น้ำมันไม่มีเขื่อนแล้ว นะมันก็จะไหลไปทางไหนก็แล้วแต่ ครับ โกรธ
บางทีก็มี บางทีก็มี มันไม่ได้เป็นพระอิฐพระปูนอะไรบางทีก็มีแต่ว่า ทีนี้น้อยแล้วก็คือ
ก็แค่ อ๋อถ้ามีอย่างนี้ปุ๊บก็ลบออก
คือว่ามันมีความเป็น ถิ่น เป็นที่เหมือนกัน คือว่าบางเรื่อง ถ้าไม่เห็นด้วย
ก็จะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็แล้วแต่ถิ่นใครถิ่นมัน
มาคอมเมนต์อะไรแบบ เสียหายเนี่ยมันก็เหมือนกับบุกรุกเหมือนกัน

ก็ต้องระวังมากขึ้นพอระยะหลังถึงเริ่มรู้ว่า
สิ่งที่เราเขียนมันมีแรงกระเพื่อมขนาดนี้เลยเหรอ?
โดยเฉพาะจะเห็นได้ว่าหลังจากประกาศมีเลือกตั้งปุ๊บ
นิติพงศ์จะไม่เขียนเรื่องการเมืองเลย
ถ้าแบบไม่ของขึ้นกับเหตุการณ์จริงๆหมายความว่าไม่ใช่เหตุการณ์ของของการเมืองแต่ว่า
มีบางอย่างของการเมืองมากระทบบ้านเมือง
คือมันมากระทบวัฒนธรรมหรือกระทบสิ่งที่เราบอกว่า
อันนี้มันมีผลกระทบมันทำให้เรา คันแสบ
แต่ถ้ามันไม่มีทำอะไรให้เราคันแสบไม่มียุงไม่มีอะไรพวกนี้

ก็พอรู้สึกว่าถ้าเกิดมันจะเดือดร้อนเราก็รู้สึกว่าเราต้องพูด

อย่างเรื่องล่าสุดเรื่องเกี่ยวกับคนไทย
เรื่องเกี่ยวกับรอยยิ้มเนี่ยฮะอันเนี้ยที่แสดงความคิดเห็นไว้ อันนี้รู้สึกรู้สามาก เขาบอกว่า
ตอนนี้รู้สึกเหมือนถูกบังคับ
ถ้ายิ้มแล้วจะกลายเป็นปัญญาอ่อน
บ้านเมืองเรารู้สึกเหมือนโดน แซะอยู่
เราก็รู้สึกว่าก็พูดตามภาษาแบบของเราหน่อย

ทำไมของดิฉันถึงได้ไปอยู่บน จอทีวีประชันแปะกับคู่กับคนนี้ไม่เคยรู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเพียงแต่ว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันทำให้เรากระทบ
ไง เท่านั้นเองไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยทุก
ทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง

คือสิ่งหนึ่งในการที่อยู่ร่วมกันได้ในสังคมเนี่ย
คือการมีเมตตา
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
หรือทางศาสนาอื่นๆก็อาจจะมีเรื่องนี้ด้วย
รักเมตตาแล้วก็ประนีประนอมกัน

ก็ไม่รู้จะ มา นั่นนี่กันทำไม

มีทั้งคุณอนันต์มีทั้งโทษมหันต์

ให้มันมีกำไรมากกว่าที่

แต่แน่นอนเราเลี้ยงม้าก็ต้อง

จะบอกว่าเลี้ยงม้าไว้ขี่อย่างเดียว
แล้วมันไม่ต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมันเป็นไปไม่ได้

วันแรกที่มีไฟฟ้าใช้

วันแรกที่มีทีวีวันแรกที่มีวิทยุ

มันเป็นอย่างนั้นเองโดยอัตโนมัติ

เราไม่น่าเชื่อว่า ชีวิตในช่วงหนึ่งของเรา

เคย เขียนจดหมายไปหาพี่สาวที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย

เขียนตัวเล็กยิบเขียน เพราะมันจะถูกที่สุดแล้วมันก็จะส่งไปเมืองนอกโดยเรืออีก
อาทิตย์สองอาทิตย์ถึงจะถึงอเมริกาแล้ว

แต่วันนี้ปิ้งเดียวถึงเลย

เรามีชีวิตผ่านจากตรงนั้นมาอยู่ถึงตรงนี้

แล้วก็ขอโทษด้วยถ้ารบกวน

ที่อุตส่าห์มีแฟนคลับกับเขาด้วย
ก็เป็นบุญนักหนาในชีวิตหนึ่งครับ

สำหรับคนที่ไม่ชอบนิติพงษ์หอนาคอยากจะบอก

มันเป็นการทอดสะพานแห่งไมตรี
คือเพราะยังไงก็ตามเนี่ย
ถ้าจะปักใจชัง
ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ไม่ต้องมีความเกี่ยวข้องกัน

สมมุติว่า ชังกันอยู่เงี้ย
แต่บังเอิญไปเจอกันที่ท่าน้ำแล้ว

ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็อย่าให้ความชังมันเลยเถิด

คนรักคนรักผืนหนังคนชังผืนเสื่อ ครับ
ก็เราไม่เบียดเบียนกันก็แล้วกันก็พอ

ไปเจอใครเจอเพื่อน

จะทำ คอนเสิร์ตเล็กๆ
ให้กับศิลปินจะเกี่ยวกับเพลงบ้าง

อะไรที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าอยู่ๆก็

มีคนมาพี่ทำให้หน่อย

ก็มันก็จะเกิดขึ้นเหมือนเดินป่า

เราก็ไม่ ไม่รู้ว่าเราจะได้กินอะไรบ้าง

แต่ถ้าแบบให้นิติพงศ์ไปเตะบอล

เป็นคนไม่มีพรสวรรค์ด้านกีฬาเลย
แต่อาจจะมีความชอบในเรื่องดนตรีบ้างอะไรบ้าง
ก็เลยมีชีวิตวันนี้ได้ ครับ

แล้วก็สิบเบี้ยใกล้มือหยิบมาไว้ก่อน

แต่ถ้าแบบเฮ้ยไอ้นี่อย่าเพิ่งเลยไม่เอาเกี่ยงอะไรพวกนี้เนี่ย
มันทำให้โอกาสของตัวเองมันหายไป
เพราะฉะนั้นอะไรแตะได้แตะอะไรแตะได้
แต่แต่พอแตะตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงนี้มัน มันเกิดความสั่นสะเทือน
มันมีความขยายตัว